ที่เคยโอกหัก เป็นนักร้องได้นะเนี่ย
เมื่อได้มารู้จัก คนเป็นตา
เพื่อนปล่อยเบอร์แล้วนะต้องบอกดูเพื่อนหน่อย
แต่เพลงเขาดัง ทำไมไม่ไปเป็นนักร้องกัน
เนาะคุณผู้ชมค่ะที่ร้องไปเมื่อกี้ตำนานเพลงหมอลำที่ไม่เคยหายไม่เคยจมพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์
ด้วยความสามารถที่หลากหลายนะทำให้ศิลปินรุ่นน้องเนี่ยหลายคนชื่นชอบ
และยกให้เป็นไอดอลของพวกเขามีใครบ้างไปติดตามกันค่ะ
เริ่มที่นักร้องคนดังอย่างโจอี้ภูวศิษฐ์
ยกให้พี่ไหมไทยหัวใจสินเป็นฮีโร่ในดวงใจตั้งแต่เด็ก
เรียกว่าเป็นขวัญใจทั้งครอบครัวเลยก็ว่าได้ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่พาไปดูคอนเสิร์ตหน้าห้าน

ฝึกร้องลำกรอนและชอบหยิบผลงานของพี่ไหมไทยมาร้องโคเวอร์อยู่บ่อย
มักแหงมักหลายร้องได้ทุกเพลง
ชื่นชอบในเนื้อเสียงค่ะตั้งแต่เข้ามาเป็นนักร้องในวงการเนี่ย
ก็ยังไม่เคยเจอพี่ไหมไทยตัวจริงเลย
จนล่าสุดรายการบุกบ้านชื่อดังพาพี่ไหมไทยไปเซอร์ไพรส์โจอี้ถึงบ้านเลย
ได้ร้องเพลงร่วมกันรวมถึงได้พรดีจากศิลปินในดวงใจด้วยนะคะ
ก็สร้างความประทับใจให้โจอี้มากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเราปลื้มเขาอะไรอย่างนี้
ต่อมาค่ะคือรุ่นน้องในวงการลูกทุ่งอย่างลำเพลินวงศกร
กับอ้ายฮักอ้ายแพงไหมไทยหัวใจสินด้วยความเป็นคนอีสานเหมือนกันทำให้สนิทกันเร็ว
แล้วก็เคยมีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตกันที่เมืองนอกอยู่ช่วงหนึ่ง ใช่ค่ะ เนาะเจอกันโดยบังเอิญค่ะจึงทำให้ได้รู้ว่าอุ้ยพี่ไหมไทยเนี่ยเขาเป็นสายเมาอารมณ์ดีตัวจริง ใช่ ค่ะ อ๋อ เขาก็เลย สนิทกันเนาะ
พอกลับมาที่ประเทศไทยจึงคิดทำโปรเจกต์พิเศษร่วมกันกับขี้เมาเอาแต่มัน
ซึ่งเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกด้วยนะคะ
ก็สนุกจ้ะเอาใจสายเมาม่วนจอยไปเลยโอ้โห
ดูหน้าแต่ละคนเป็นแบบว่าสายเมาเอาแต่มันจริงนะคะ
ปิดท้ายกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะปิดท้ายกันที่ศิลปินรุ่นลูก
ที่เคยร่วมงานอย่างน้องวอวรรณรัฐนะคะ
ดาราขวัญใจวัยรุ่นนี่แหละที่โด่งดังมาจากซีรีส์วาย
ใครจะเชื่อคุณผู้ชมดาราวัยรุ่นขนาดเนี้ย
จะชื่นชอบศิลปินลูกทุ่งอย่างพี่หมายไทย

ได้ขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลงกับพี่ไหมไทยก็ถือว่าชีวิตนี้เกิดมาคุ้มแล้ว
เหตุผลที่น้องวอร์ชื่นชอบพี่ไหมไทยก็เพราะว่า
ประทับใจในเอกลักษณ์คือท่าปั่นเข็มขัดแบบนี้คุณผู้ชม

ลงรูปพร้อมแคปชั่นประมาณว่า
โอ้โหโซเฟอร์รถเมษายขอนแก่นสุรินทร์ต้องภูมิใจในตัวข่อย
เปิดเพลงพี่ไหมไทยกรอกูให้ค่อยฟังแต่เด็ก
ตอนบำบัดนี้ค่อยขึ้นคอนเสิร์ตกับเขาแล้ว
บนเวทีชวนกันปั่นเข็มขัดโอ้โหเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟน

นี่แหละนักร้องเขามีความสามารถ
ไม่ว่าผ่านไปกี่ปีกี่ปีพี่ไหมไทยยังอยู่ในใจเราเสมอ
บ่เสียใจเลย
ที่เคยอกหักเออ